ราคายางพาราที่ตกต่ำแบบนี้ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกันกับอาการบาดเจ็บหลายคนนะครับ
ชาวสวนยางนั้นคล้ายๆกับอาการช้ำในครับแล้วก็บาดเจ็บสาหัส
แต่ก็จะมีชาวสวนยางบางส่วนที่บาดเจ็บเล็กน้อยแผลถลอกเท่านั้นครับ
เพราะว่าเขาใช้วิธีการในการบริหารต้นทุน บริหารต้นทุนให้ต่ำที่สุด
เพื่ออย่างน้อยก็จะได้พอมีกำไรกำไร มีเม็ดเงินบ้างมาจุนเจือใช้จ่ายนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานโดยคุณอัญชลีสิริมั่วครับ
ที่อำเภอเขาคิชกูธจังหวัดจันทบุรี
เพราะยางพาราเนี่ยมันต้องมีการจัดการที่ดีตั้งแต่แรก
คือต้องเตรียมดินให้ดีต้องมีความเหมาะสมของหลายๆหลายๆส่วน
พอเราปรับปรุงสถานที่ได้เรียบร้อยปุ๊บนะ
เราก็ต้องมีการวางแผนเรื่องการปลูกก็คือต้องมีการวัดแนว
วัดแนวว่าเราต้องการปลูกระยะเท่าไหร่
พวกนี้ต้องมีการศึกษามาล่วงหน้าก่อนมันถึงจะวางแผนถูก
นิพนธ์แนะนำว่าเทคนิคการควบคุมต้นทุนสวนยางไม่ให้เกิน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เริ่มจากการเลือกใช้ยางสายพันธุ์ สองห้าหนึ่ง เพราะให้น้ำยางมากกว่าปกติหนึ่งเท่า
ปลูกต้นยางให้มีระยะห่าง แปด เมตร เพื่อให้ต้นโตเต็มที่และต้นหญ้าไม่รบกวน
ทำให้ไม่ต้องเสียค่าดูแลมากนัก
ที่สำคัญจะต้องลงทุนเครื่องจักรหวานปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนค่าแรงงาน
โดยสามารถลดต้นทุนแรงงานจากเดิมวันละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท
เหลือเพียงวันละ เก้าร้อย บาท
และเลือกใช้ปุ๋ยหมักแทนปุ๋ยเคมี
เดี๋ยวนี้ปุ๋ยเคมีค่อนข้างแพง
เพราะฉะนั้นการที่เราทำโครงการปุ๋ยหมักขึ้นมาก็เพื่ออะไรเพื่อลดต้น
ทุนเพราะว่าปุ๋ยคอกเดี๋ยวนี้มันเป็นวัสดุเหลือใช้แต่ถามว่ามันก็
มีการซื้อขายแต่ถามว่าต้นทุนมันจะต่ำแล้วเราก็ใช้วัตถุดิบตัวอื่น
อาจจะมีพวก แกลบ พวกวัสดุตัวอื่นซึ่งทำเป็นปุ๋ยหมักขึ้นมา
มันจะทำให้ต้นทุนเราเนี่ยค่อนข้างจะต่ำต้นทุนต่อหน่วยที่ผมคำนวณดูแล้วเนี่ย
มันน่าจะไม่น่าจะเกินสองบาทถึงสามบาทนะ ซึ่งมันมีประสิทธิภาพใกล้เคียงกับปุ๋ยเคมี
ก็คือมันทำให้สภาพดินเนี่ยมันมี ปรับโครงสร้างให้มันร่วนซุย
นอกจากนี้นะคะ ชาวสวนยางยังได้ลดต้นทุนการผลิตด้วยการทำลวดรองถ้วยน้ำยางด้วยตนเองค่ะ
ซึ่งถ้วยน้ำยางนี้นะคะ ราคาตลาดอยู่ที่ชุดละ สาม บาทค่ะ
แต่เมื่อทำด้วยตนเองแล้วจะเหลืออยู่ที่ สอง บาทเท่านั้นค่ะ นั่นหมายความว่าชาวสวนยางสามารถลดต้นทุนการผลิตได้ถึงต้นละ หนึ่ง บาทค่ะ
วิธีนี้ส่งผลให้นิพนธ์มีกำไรจากการทำสวนยางปีละ หกแสน บาท แม้ว่าราคายางพาราจะลดลง
แต่หากมีการบริหารจัดการที่ดี สามารถควบคุมต้นทุนการผลิตได้ ก็จะทำให้ชาวสวนยางอยู่ได้
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน